คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวฮอตเวอร์สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่หนังเรื่องเฟรนโซนเข้าฉายแล้วเนี่ยบอกเลยว่างานของเธอเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายยาวเป็นหางว่าวไปจนถึงปลายปี
แน่นเอียดจนนางเอกหนังสองร้อยล้านแอบบ่นว่าอดไปเล่นซีรีส์ที่จีนเลย
หลังจากที่จีนเขาติดต่อมาถึงห้าปี
ส่วนที่ไปอวดเซ็กซี่ริมทะเลเล็กจนหลายคนคอมเมนต์สนั่นนั้น
เฟิร์นจะว่ายังไงมีแพลนถ่ายเซ็กซี่จริงจังกับเขาหรือเปล่า
ขยับมาคลุกวงในเมาส์ข่าวกับใบเฟิร์นกันเลยจ้า

แต่ว่าดูว่าคิวบางทีคิวชนกับละครก็ไม่ได้ไปค่ะ
มีซีรีส์อะไรอย่างนี้กับทางจีนเหมือนกัน

ละครในไทยก็ยังเร่งถ่ายอยู่ค่ะ

ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่จะเสร็จทันไหม

ก็เสียดายโอกาสในประเทศเราเหมือนกัน
ที่แบบผู้ใหญ่หลายคนก็ยังแบบยังทาบทามละครต่อเนื่อง
ตอนแรกที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีงานหรือเปล่าด้วยซ้ำ

แต่ผู้จัดการนะหารูปถ่ายรูปเก่ง
ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบไปเซ็กซี่อะไรเหมือนเป็นวันหยุดพักผ่อนมากกว่าค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น
แต่เขาก็จะรู้ว่าหนูแบบไม่ได้แบบอยากถ่ายอะไรแนวนี้อยู่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดเป็นแฟชั่นที่เราแฮปปี้อะไรอย่างนี้เราก็โอเคค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบอยากถ่ายบิกินี่หรือว่าอะไรอย่างนั้น
คือจริงแล้วใบเฟิร์นเขาก็เป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้ว
แต่งตัวแบบนิดหน่อยก็ดูแบบมีอะไรอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องของงานเซ็กซี่เนี่ยเดี๋ยวรอดูต่อไปแบบยาวในอนาคตแล้วกัน

ใช่นี่ขนาดไม่ได้ใส่ชุดบีกินนงบิกิ
นี่นะแค่เปิดไลฟ์แค่นี้คอมเมนต์ยังสั่นสะเทือนกัน
จริงใบเฟิร์นแค่ใส่กางเกงขาสั้นก็ดูแบบมีอะไรแล้วอะ
ใช่ดูแบบน่าดูเนาะนะ